ถ้าเกิดว่านับถึงวันนี้ถือว่าสองอาทิตย์หรือว่าสิบสี่วันแล้วนะคะ
ที่ทั้ง สิบสาม ชีวิตใช้ชีวิตอยู่ภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ความคิดถึงที่เด็กมีต่อพ่อแม่ผู้ปกครอง
และความคิดถึงที่พ่อแม่ผู้ปกครองมีต่อเด็กมันมีมากมายเหลือเกิน
เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะช่วยอยู่ให้การติดต่อสื่อสารเป็นไปได้อย่างง่ายดาย

แต่ตอนนี้ยังบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะคะว่ายังทำได้ไม่สำเร็จ
เพราะว่าตัวโทรศัพท์ยังไปเข้าไปไม่ถึง

ดังนั้นก็เลยใช้วิธีการเป็นการเขียนจดหมาย

แล้วก็ฝากเจ้าหน้าที่ออกมา
ส่วนผู้ปกครองก็เขียนใส่กระดาษแล้วก็ฝากเจ้าหน้าที่ส่งเข้าไป

การที่จะออกมาดำน้ำออกมาอีกห้าชั่วโมงนะ
เมื่อเช้านี้ค่ะเขาก็มีการโพสต์จดหมาย
ซึ่งเป็นลายมือของน้องทั้งสิบสามคน

แล้วเขาบอกว่าจดหมายนี้ออกมาจากถ้ำหลวง

ครูอย่าให้งานเยอะอันนี้ที่เด็กเขาเขียนนะคะ
แล้วทีนี้ฉบับต่อมาเนี่ยก็จะเป็นลายมือของน้องๆ ในหนึ่งฉบับเขาก็จะแบ่งกันเขียนคนละ สองสาม บรรทัดอะค่ะ อย่างอันเนี้ยน้องไตตันน้องเล็กสุดเลยเด็กชายชนินวิบูลย์รุ่งเรือง ครับ
บอกว่าพ่อแม่ไม่ต้องเป็นห่วงผมนะ

ฝากบอกพี่ยอดเตรียมตัวพาไปกินไก่ทอด

โค้ชเอกเอกพลจันทวงศ์เขียนบอกว่า

ตอนนี้เด็กสบายดีกันครับ
มีพี่ทีมงานดูแลเป็นอย่างดี
ผมขอสัญญาว่าจะดูแลเด็กให้ดีที่สุด
และขอกราบขอโทษผู้ปกครองด้วยครับ

ว่าถึงอากับย่าผมสบายดีครับ

อาบอกย่าทำน้ำผักกับแคปหมูไว้ด้วยครับ
ออกไปแล้วจะไปกินครับรักทุกคนครับ

น้ำพริกกับแคบหมูนะนะฮะ
แต่ลายมือก็ค่อนข้างจะอ่านยากนิดหนึ่ง
แล้วก็เขียนด้วยดินสอไงนะ

อันนี้เราต้องมาปรับสีให้ตัวเข้มขึ้นนะ
แล้วคุณผู้ชมจะเห็นสภาพกระดาษมันก็จะเหลือง
เขาต้องฝ่าอะไรออกมามากมายเหลือเกินนะคะ

ส่วนจดหมายอีกฉบับเป็นลายมือของน้องพงศ

เขียนว่ารักพ่อแม่นะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
ปลอดภัยแล้วครับรักทุกคนนะครับ

เขียนบอกว่าพ่อแม่นิกรักพ่อแม่เนอร์

กับน้องโตยโตยก็แปลว่ากับน้องด้วยนะครับ
ถ้าออกไปได้พ่อแม่จะพาไปกินหมูกระทะหน่อย

แล้วก็มีรูปหัวใจแบบนี้นะครับ
ส่วนฉบับต่อไปค่ะมีทั้งน้องมาร์คแล้วก็น้องมิกนะคะ
ดูน้องม้าก่อนเด็กชายมงคลบุญเปี่ยม
เขียนว่าแม่อยู่บ้านสบายดีไหมผมสบายดีนะครับ
ฝากบอกคุณครูด้วยนะครับ รักแม่แล้วก็วงเล็บน้ำหอมนะคะ ครับ
ส่วนน้องมิ๊กเด็กชายพานุมาตรแสงดี
เขียนว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับคิดถึงทุกคนครับ
ตาน้าแม่พ่อและพี่น้องรักทุกคนนะครับผม
อยู่ในนี้มีความสุขดีครับพี่หน่วยซิลดูแลอย่างดีครับ
รักทุกคน รักทุกคนตัวใหญ่มากนะฮะ

แล้วก็อีกฉบับหนึ่งเป็นลายมือของน้องดอมกับน้องอดุล
ว่าผมสบายดีครับแต่อากาศอาจจะเย็นหน่อย
แต่ไม่ต้องเป็นห่วงแต่อย่าลืมวันเกิดผมด้วย
วันเกิดของน้องดอมเพิ่งผ่านมา สาม กรกฎาคม กรกฎาคม
ครบสิบสี่ขวบสิบสี่ปีเต็มคุณแม่เขาบอกแล้วนะ
ถ้าออกมาได้เมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวจะจัดงานวันเกิดย้อนหลังให้นะคะ
แล้วก็อาจจะให้น้องบวชนะครับ
ส่วนน้องอดุลค่ะเด็กชายอดุลสามอ่อน
เขียนว่าตอนนี้ไม่ต้องเป็นห่วงพวกเราแล้วนะครับ
ผมคิดถึงทุกคนครับอยากกลับเร็วแล้วครับ ครับ
ส่วนน้องไนท์นะครับนายพีรพัฒน์สมเพียงใจ
เขียนว่าอันนี้ก็น่าจะแปลเป็นภาษาเหนือแบบนี้

บ่ต้องเป็นห่วงไนเนอร์ไนท์รักทุกคนเนอร์
นะครับบ่ต้องก็ไม่ต้องอะเนาะบ่อเนอะ
น้องเติ้ลนะครับเด็กชายนัทธวุฒิทาคำทราย
เขียนว่าเติ้ลคิดถึงพ่อแม่นะ
คิดถึงจุ๊บด้วยรักพ่อแม่นะครับ
ต้องเป็นห่วงเติ้ลดูแลตัวเองได้นะฮะ
โน้ตเด็กชายประจักษ์สุธรรมเขียนว่า
เปิ้ลปลอดภัยดีเปิ้ลก็คือผมนะภาษาเหนือนะ
เดี๋ยวพี่บุ๊กอ่านให้เพราะพี่บุ๊กเป็นคนเหนือคนเจียงใหม่ครับ
ค่ะ ดูอีกฉบับหนึ่งค่ะของน้องบิวนะคะ น้องบิวกับน้องตี
น้องบิวเด็กชายเอกรัฐวงศุกร์จันทร์เขียนเอาไว้

บิวหายสองอาทิตย์เดี๋ยวไปช่วยแม่ขายของทุกวันว่างเนอะ
จะรีบไปเนอะอันนี้คือน้องบิวนะคะ
แล้วก็น้องตีน้องตีนายพรชัยคำหลวง
อายุ สิบหก ปีเนี่ยน้องตีก็เขียนว่าไม่ต้องเป็นห่วง
มีความสุขมากนะพ่อแม่น้องครอบครัว
นี่แหละค่ะเป็นลายมือของน้อง

พี่หน่วยซิลก็ดำน้ำแล้วก็เอามาให้ถึงมือคุณพ่อคุณแม่